เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมเปิดไทยรัฐทีวียาวไปค่ะ
วันนี้ห้าโมงเย็นห้ามพลาดเด็ดขาดกับรายการ

เทปนี้นะคะมีหนุ่มกัณพัฒน์นะคะของดีเมืองสุพรรณ
มาเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมมาเป็นแขกรับเชิญค่ะคุณผู้ชม
คราวนี้นะคะสามพิธีกรเกรทหญิงอ๊อฟนะคะ
เขาจัดเต็มค่ะขอต้อนรับด้วยการชวนร้องเพลงกันแบบคึกคลื้นนะคะ
แล้วไม่ได้มาแค่เพลงเดียวนะคุณผู้ชมจัดเต็ม
เพราะว่าหนุ่มกันเนี่ยเขาเสียงดีใช่ไหมคะ

พิธีกรขอเสริมความสนุกด้วยการจัดเกมล้วงกล่องสุ่ม
เพื่อท้ายดูว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงของหนุ่มกันกันแน่นะคะ
แต่ละเรื่องจัดว่าเด็ดโดยเฉพาะเรื่องของหัวใจ
ใครอยากรู้คุณผู้ชมเจ้าตัวเคยยอมรับนะคะว่า
ร้องไห้หนักมากถึงขั้นกินข้าวเคล้าน้ำตามาแล้ว
แต่บอกเลย คุณผู้ชมใน รายการ พี่อ๊อฟปอง ศักดิ์ของเราเขาอาสา ดามให้ ดามใจ ให้ตลอดเลย เลยว่าผม จะหยิบขึ้น มาปุ๊บแล้วผมก็จะถาม พี่ว่าไอ้ สิ่งเนี้ยมัน
จูบแรกของกันนี่ช็อตนี้
โดยการเชิญอีกหนึ่งตำนานนะคุณผู้ชม
อยากให้ดูเลยค่ะพี่ปูอัญชาลีค่ะ
พร้อมพูดคุยเรื่องราวชีวิตส่วนตัวกันแบบเป็นกันเองกันเองนะคะ

ติดตามรายการสนุกแบบนี้ได้นะคะ
รายการจัดจ้านย่านวิพานะคะวันอาทิตย์นี้นะคะ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเรารับรองว่าจัดจ้านย่านวิภา